เริ่มต้นด้วยการแจ้งข่าวเศร้าหน่อยนะฮะ อืม
เพราะว่าปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม
นักมวยไทยที่ถูกศอกของคู่ต่อสู้
จนน็อกสลบคาเวทีเนี่ย

ทางครอบครัวแจ้งข่าวว่าปานเพชรเสียชีวิตแล้วนะฮะอืม
วันนี้ภรรยาก็ไปรับศพนะครับ

หลังจากที่ปานเพชรเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็เลือดคั่งในสมองอาการหนักสมองตายเนี่ย

ครอบครัวตัดสินใจว่า ขอยุติการรักษา

เหตุการณ์ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ
ภาพซ้ายมือมาถึงวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม

เสียชีวิตตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้

ครอบครัวรับศพปานเพชรไปที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะ

บอกว่าปานเพชรเสียชีวิตเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้
โดยมีภาวะเลือดคั่งในสมองหลังเข้ารับการรักษาตัว
ตั้งแต่ศุกร์ที่สิบห้าที่ผ่านมา

แล้วก็หงายหลังศีรษะกระแทกพื้นหมดสติไปเลย
วันนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่อาการหนักมากเลือดข้างในสมองสมองบวม
ไม่ตอบสนองทางโรงพยาบาล

สุดท้ายวันต่อมาสิบหกกรกฎาคม
แพทย์บอกว่าปานเพชรมีอาการสมองตายไม่ตอบสมองไม่ตอบสนองสมองบวมนะครับ
ความดันต่ำแล้วก็ต่อมน้ำในร่างกายไม่ทำงาน

กรกฎาคมอาการปานเพชรก็แย่ลงอีก
ครอบครัวตัดสินใจ ให้แพทย์หยุดใช้ยากระตุ้นเพื่อการรักษา
เหลือไว้แต่เครื่องช่วยหายใจเพื่อให้ปานเพชรจากไปอย่างสงบ
แต่ปานเพชรก็ต่อสู้อยู่หลายวันนะครับ
ช่วงยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยมีอาการปอดติดเชื้อเพิ่ม
มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยรวมถึงเกร็ดเลือดต่ำลงด้วย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ยี่สิบสามกรกฎาคมสิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ปานเพชรได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีเท่านั้น
วันนี้เราได้คุยกับภรรยาของปานเพชรนะครับ
เธอบอกว่าแปดเก้าวันที่ผ่านมารู้ดีว่าสามีพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้ว
ซึ่งเธอได้บอกกับสามีว่าเธอจะดูแลลูกให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วง
จากนี้ไปก็ขอให้สามีไปสู่พบภูมิที่ดีไปสู่สวงสวรรค์
ฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วง
จนได้เป็นนักกีฬามวยทีมชาติด้วยนะครับ
อยากบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก
ไม่อยากให้เขาห่วงค่ะอยากให้เขาไปแบบสบาย
ไม่ต้องห่วงห่วงอะไรเลยค่ะ
โดยเฉพาะลูกไม่ต้องห่วงเลย
จะดูแลเขาแทนให้ดีที่สุดค่ะ
เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่
แล้วก็ต่อสู้ทุกอย่างที่ทำให้แม่ภาคภูมิใจค่ะค่ะ ภูมิใจลูกคนนี้มากค่ะ ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมชื่อจริงคือสรายุทธกลิ่นมิ่งนะครับ อายุเพิ่ง ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จบการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์พละศึกษา จากมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยนะครับ แต่งงานเมื่อปี หกหนึ่งนะฮะมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสามขวบชื่อน้องนินิวเขา
ชกมวยไทยตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสองปีมีพ่อเป็นครูมวยคนแรกนะครับ
เคยติดทีมชาติมวยสากลสมัครเล่น
ไปได้เหรียญเงินซีเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ
ล่าสุด คู่ชกของแอนของปานเพชรก็คือแอนโทนี่

ซึ่งเดินทางมาเยี่ยมปานเพชร

พอทราบข่าวว่าปานเพชรเสียชีวิตแล้ว
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่ามันน่าตกใจมาก
แล้วก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบส่วนหนึ่ง
ซึ่งไม่มีใครสามารถเอามันออกไปจากหัวของเขาได้
แม้ว่าข้อความปลอบใจที่มีมาเนี่ย
แต่เขาก็เสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วมันอธิบายไม่ได้จริง
มันเป็นโชคชะตาแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคัดค้านมัน
ก็หวังเพียงแต่ว่าปานเพชรจะหลับอย่างสงบนะฮะ

หมู่สามตะบนท่าฉนวนอำเภอกงไกรราช
วันนี้ทางครอบครัวก็จัดเตรียมสถานที่ที่บ้าน

จากโรงพยาบาลภูมิพลที่กรุงเทพ
ลูกพี่ลูกน้องของปานเพชรนะครับบอกว่า
ที่สอบถามกันเนี่ยตอนนี้ศพของปานเพชรก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้กำลังเตรียม จัดดอกไม้เตรียม พิธี
รดน้ำค่ะ แล้วตอนนี้ศพถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ศพถึงนครสวรรค์แล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็จะสวดอภิธรรมคืนแรกเลยคืนนี้ถ้าถ้าศพมาถึง พอมาถึงเราก็

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้แวดวงวงการมวยได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า
เรื่องการเซฟหรือว่าการดูแลนักมวยโดยเฉพาะนักมวยไทยเนี่ย

หรือว่าการช่วยเหลือเยียวยาหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวของปานเพชรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ